ทีนี้ไหนก็ไหนพูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่

คือวันนี้หวยออกคนก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันคึกคัก

ทีมงานเราไปกันตั้งแต่เช้าเลยคุณผู้ชม
ก็เจอเจ๊พัดเจ๊บ้าบินเจ๊

อยู่ครบเหรอฮะ อยู่ครบเนี่ย

ว่าเจ๊ทั้งสามเจ๊ค่ะ
ได้ยินคลิปล่าสุดหรือยัง

ไม่ได้ฟังเลยมัวแต่ขายลอตเตอรี่
ก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าเรื่องทั้งหมดอยู่ในชั้นศาลอยู่แล้ว
รอให้สารตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นยังไงเนี่ย
จะพูดความจริงต่อหน้าศาล
นักข่าวที่ไปวันนี้คุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
ก็เลยบอกว่าไหนก็ไหนเจ๊บอกยังไม่ได้ฟังใช่ไหมล่ะ

ให้ฟังสิบสี่นาทีเปิดให้ฟังหน่อย
เจ๊เกียวฟังแล้วเจ๊เกียวบอกว่าอืมก็คล้ายเสียงครูปรีชานะ

ก็ไม่มั่นใจว่าจุดประสงค์ที่พูดในคลิปพูดเพื่ออะไร
แต่ทุกวันนี้คลิปมันก็มีตัดต่อกันได้เยอะแยะเนี่ยค่ะ
ก็ไม่เห็นไม่สามารถไปตรวจสอบได้หรอกว่ามันตัดต่อหรือเปล่า
เจ๊เกียวก็เลยบอกว่าถามว่าคล้ายไหมคล้ายครูปรีชา
ถามว่าใช่ไหมเจ๊เกียวบอกขอไม่ฟันทงดีกว่าว่าใช่เสียงครูปรีชาหรือเปล่านะคะ

เรื่องคลิป เรื่องการตัดต่อเรื่องอะไรอย่างนี้ มันเยอะ
มันเยอะแล้วก็มันก็เกินความสามารถที่เจ๊จะไปพิสูจน์
อันนี้ในมุมมองของเจ๊เกียวนะไม่ไม่ขอออกความคิดเห็นว่า
มันใช่คำพูดเขาไหมแล้วเขาพูดเนี่ยมัน
มันเป้าหมายยังไงเจ๊ไม่ทราบ
แต่คือเจ๊รู้แค่การซื้อขายเห็นเลย
แต่เสียงอีกคนเจ๊ไม่ทราบ
เจ๊เกียวก็เลยบอกว่าเรื่องคลิปเสียง เรื่องไลน์เรื่อง เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆเหล่านี้เจ๊ไม่รู้
ที่ไปเป็นพยานรู้แค่ว่าสามารถยืนยันได้ว่าเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในแผงของเจ๊พัดจริงๆ
เพราะไปเอามาพร้อมกันของเจ๊เกียวก็มีเลขหน้าห้าสามสามเหมือนกันแต่เลขหลังไม่ใช่
และตอนที่เจ๊บ้าบินมาขอซื้อต่อจากเจ๊พัด เจ๊เกียวก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็หันไปดูเจ๊พัดนับลอตเตอรี่
ยังทักท้วงเลยว่าเลขนี้ยังเหลืออยู่อีกเหรอ จากนั้นเจ๊บ้าบินก็รับไป แล้วครูปรีชาก็มารับไป
รวมกับชุดอื่นๆเป็นสี่ชุดยืนยันว่าครูปรีชามารับไปจริงๆแต่ในสี่ชุดมีเลขอะไรบ้างก็ต้องให้เจ๊บ้าบินตอบค่ะ
เห็นลอตเตอรี่อย่างเดียว เพราะว่าเจ๊เกียวเนี่ย ไปเลือกหวยร้านเดียวกับเจ๊พัด แล้วก็เห็นเจ๊บ้าบินซื้อต่อจากเจ๊พัดเจ๊พัดนับลอตเตอรี่ส่งให้เจ๊บ้าบิน เจ๊บ้าบินขายให้ครูปรีชานี่เจ๊เกียวเห็น แต่ว่าตอนที่เจ๊บ้าบินเอาให้ครูปรีชาเนี่ยเป็นเลขนั้นเลยไหมครับ ไอตอนที่เขาส่งอะนะ
ก็คือสี่ชุด อันนี้ต้องถามเจ๊บ้าบินว่ามีเลขอะไรบ้าง
เจ๊ตอบแทนเขาว่าแต่ครูน่ะเขามารับหวยจริงๆและตอนที่เจ๊พัดส่งให้เจ๊บ้าบินน่ะ
ก็หวยเลขนั้นจริงจริง ใช่ค่ะใช่
แต่ว่าตอนที่เรียกว่าเป็นครูปีชาเนี่ยรู้ว่าเอาให้แต่เลขไหนเนี่ย
ต้องต้องให้เจ๊บ้าบินเขาตอบเอง เพราะว่าเราก็ขายลอตเตอรี่เราเห็นตอนไหน
แล้วก็ตอบได้แค่นั้น เนี่ยระหว่างที่ผู้สื่อข่าวเราคุยกับเจ๊เกียวอยู่นะ
สังเกตเห็นว่ามีคนโทรมาหาเจ๊พัดโทรมาถามเรื่องคลิปเสียงกับเจ๊พัดด้วย
แล้วพอถามว่าเอาเจ๊พัดใครโทรมาถามเจ๊พัดก็บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับ
จากประจินบุรีก็โทรมาถามหลังมีคลิปเสียงล่าสุดมีคนถามเยอะเลยทั้งโทรทั้งไลน์มาถาม
แล้วเจ๊พัดก็ยืนยันกับทุกคนไปว่าเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ย
อยู่ที่แผงของเจ๊พัดจริงขายต่อให้กับเจ๊บ้าบิน
แล้วครูปีชาก็มาซื้อต่อและยังคงยืนยันเหมือนเดิม
อันนี้เป็นคำพูดของเจ๊พัดด้วยนะครับที่นักข่าวเราไปเจอมา
แล้วเลขท้ายสองหกงวดนี้มันก็ออกด้วยนะ มันตรงกันเลยนะ
เออนั่นน่ะสิใช่ เจ็ดสองหกงวดนี้ออกสองหกด้วย
ปกติเจ๊จะฝากลอตเตอรี่มาให้เราอยู่บ้างนะงวดนี้ไม่
วันนี้เจ๊ลืม เจ๊ไม่ฝากมา